โอ้ยปวดหัวทั้งโรงพักเลยค่ะ

จู่ก็มาร้องขออยากให้ตำรวจจับจ้า

เอ่อน้อง ใบตอง ช่วยเล่าคร่าวๆได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย ค่ะ

ที่สพเสม็ดเนี่ยมีคุณพี่เสื้อดำเนี่ยเป็นนุ่มก่อสร้างคนหนึ่ง
จู่ก็เดินขึ้นมาโรงพักแล้วก็บอกว่า
พี่พี่ตำรวจ ช่วยจับผมหน่อยได้ไหม
ทำไมอะ อืม
อยากโดนจับอยากไปนอนในคุก
อยู่ๆจะเข้าไปนอนในคุกได้ไงน้อง

เดี๋ยวน้อยใจพ่อแก่เรื่องอะไร

แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเล่าให้เราฟังแบบนี้คุณว่าคือ
คุณพี่เขามาเนี่ยเขาป้องกันตัวเองอย่างดีนะคุณเห็นไหม
มาเนี่ยตรวจวัดอุณหภูมิวัดไข้ก่อนเข้าโรงพักด้วย
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยคือถูกต้องดูแลตัวเองดีเลย

เนื่องจากว่ากลิ่นเหล้าขาวเนี่ยค่ะคลุ้งมาเลยค่ะ
แล้วคุณพี่เขาเนี่ยมาโรงพักเพื่อที่จะให้ตำรวจเนี่ย

ตำรวจก็เลยปวดหัวไงฮะ
มันไม่มีกฎหมายว่ากินเหล้ามาแล้วจะถูกจับ

ตำรวจปวดเสียนเวียนเฮดไปหมดเลย

ไอ้ข้อหาที่เป่าแอลกอฮอลเนี่ยจะต้องให้ขับรถเท่านั้นถูกไหม

ตำรวจก็เลยอะงั้นนอนสงบสติอารมณ์ก่อน

มีแค่นี้ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะน้อยใจเจ้านาย

ไปขอขอขอได้ไหมขอได้ไหม

เท่าแก่บอกไม่ได้ตั้งวงไม่ได้

เมาเลยเป็นแบบนี้เมาคนเดียวใช่

อยากนอนในคุกตื่นมาสบายใจได้นอนในคุกแล้ว

พออะไรเนี่ยโอ้โหอยู่จะอยากเข้า

ไม่สามารถฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าได้นะคะ